เข้มเป็นไงบ้าง feedback หลังละครจบมันแบบดูเราแบบ คน
ก็ยังอิงเรากับมุกดาอยู่ไปไหนก็เออไม่มุกดาไม่มาด้วย ไป ครับผมฮะ
ไหนทำไมมุกดาไม่มาด้วยเวลาคนถาม อะไรเงี้ยบ่อย อ๋อนั่นน่ะสิครับ ก็
หลังจากละครจบก็ถือว่ากระแสยังดีมากๆเลยนะครับผม
ก็มีติดเทรนด์ทวิตเตอร์เกือบจะทุกครั้งที่เราลงรูป
เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ยังให้การติดตาม
กันเป็นอย่างดีอยู่นะครับ เหมือนเราแบบว่า up level
ขึ้นดูพัฒนาการหลายๆอย่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงไหม ดีใจครับ อันดับ
แรกต้องขอบคุณละครก่อนเลยครับ ถ้าไม่มีละครก็ไม่มี
ไทยรู้จักผมนะครับต้องขอบคุณทั้งทั้งช่องเอยทั้งค่าย
ทำละครแล้วก็บทละครที่เราได้รับเลือกนะครับผมจน
ทำให้ทุกคน หลงรักในตัวละครของเราครับ ยอด follow เพิ่มขึ้นกี่แสนคะ หรือหลัก ล้าน เอ่อค่อนข้างเยอะ
ครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ ครับมีงานเข้ามาเรื่อยๆเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ แบบว่างานรุมเข้ามาเยอะ
อยๆครับ งานทั้งงานคู่ทั้งงานเดี่ยวครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังออกงานคู่กับมุกดาอยู่ ยังมีเรื่อยๆครับ
ยังไงบ้างเวลาไปเจอคนที่แบบว่าเออเขามากรีดกรีดให้เรา เอ่อดีฮะ
เป็นเป็นความรู้สึกเขินๆดีครับ เออ คู่จิ้นคนแรกด้วย ใช่ครับ เล่นละคร
มาคนนี้คนแรกครับที่เป็นคู่จิ้น ที่ มีกระแสจิ้น อันนี้คู่จิ้นหรือคู่จริงครับอันนี้คู่จริง
คู่จิ้น เอามองกล้องก่อน จริงนะ คู่จิ้นครับคู่จิ้ น แต่ เรา เหมือน เขินไหมเวลาคน เขินไหมเวลา เราดู เขินนะคะ
คนแซวมากๆว่านี่คู่จิ้นหรือคู่จริง เขินฮะ แอบเผลอใจไปนิดหน่อย
ครับ สวยครับเขาเป็น แสดงว่า แสดง
เขา มุกดาเขา สวยอยู่แล้ว อ่าครับ เสีย อาการ ว่ามองหน้าเขานานๆนี่เรารู้สึกเสียอาการเหรอคะเข้ม เผลอ ใจไปตรงไหนเผลอใจตรงไหน ใน
ในเรื่องของเขาเอ่อแฟนคลับเขาทำคลิปทำ
อะไรมาอย่างเงี้ยครับเวลาอ่านมันก็จะเขิน
น้องเขินสุด เบอร์แล้วลูกหนูเขินสุด อันนี้คือ การแก้เขินใช่ไหมลูก ฮะฮะ จริงๆหลายคนก็บอกว่าเราตามจีบมุกอยู่ด้วย ฮะ เนี่ยอย่างที่เราบอกว่าแต่
ไหนแต่ไรแล้วว่าเราเราไม่รู้ว่าคำว่าจีบนี่มัน
คืออะไรแต่ว่าเราได้ดูแลกันในส่วนต่างๆใน
ส่วนที่เราไปทำงาน ในส่วนที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไป

กติอยู่แล้วครับ ทักทายคุยกันทุกวันไหมคะ อ่า ก็มีบ้างที่มีอะไรคำ
มีมีมีมีมีมีมีมีมีมีมีมี
มันยังมีความเกรงความเขินอยู่ไหมคะทุกวันนี้เพราะเมื่อก่อนเราเขิน เมื่อก่อน เราเขิน แล้วอย่างพอคนเชียร์มากๆแล้วมันมีความ อึดอัดไหมหรือว่ายังไงครับเมื่อก่อนเขิน
ทุกวันนี้ก็ยังเขินอยู่ครับ ไม่ลดลงเลยเหรอความสนิทสนม
มันไม่ต้อง มันมันก็เกิดเป็นเป็นความ

มากกว่าครับ จริงๆมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไหมคะ ผมว่าต้องดูไป
เรื่อยครับดูดูจังหวะโอกาส

แต่ว่านอกจาก เอ่อมุกดาแล้วหลายคนก็จับจิ้นกับยูโรด้วยค่ะ ภาพที่มันออก มาก็ คือ ยังไงคะลูก ฮะ อ๋อ กับ ยูโรนะยูโรนี่
เป็นเพื่อนที่สนิทมาก
เราเราเราสนิทมากจนจน
มันแบบ เรา เพื่อนกันเนี่ย

แก้มได้ แล้วยูโร

ดีฮะขำๆดีเพราะเล่นกับมันมันก็สนุกอะพอไม่เล่นมันก็งอนอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่มีชื่อเสียงมันก็จะพูดแบบเนี้ยเออก็ก็ต้องเล่น
ก็ต้องตามใจมันหน่อยครับ แฟนคลับสายวายก็คือ มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ บางคนว่าแบบ ฮะ ชอบเหรอ
บอส คือจริง ๆ แล้วเราเราเล่นกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ
กับยูโรเนี่ยเล่นตั้งแต่ช่วงที่รู้จักกันแรกๆแรกๆเลยจนถึงทุกวันนี้มันมันเคยเล่นยังไง
มันก็เล่นแบบนั้นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าภาพที่ออกมาจะมีแบบ ซ้อนหลัง
ฮะ อะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย หลายคนตกใจ ไม่มีอะไรเนาะ เออ มุกดา กับ ยูโร ฮะตกใจหรือชอบ ครับ ไม่มีอะไรครับ เพื่อนเพื่อน เรา เห็นเราเห็นกระแสไหมเราเห็นกระแส
หัสวัตใช่ไหมหัสวัตมีแฮชแท็กมาด้วยครับ
มันมุกดามาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่

ไม่กล้าถามครับกลัวว่าจะอกหัก ก็เลย ครับกลัวคำตอบอุ้ยกลัวคำ กลัวคำตอบอะแล้วถ้าเรา
เราไม่กล้าถามเราก็ดูแลกันน่ะดูแลกัน เหมือนเหมือนเขา ก็เหมือน จะมีแบบ ว่าหนุ่มคุย อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้คุยกันตรงนี้หรือยังไงไหมคะ อะ อะแล้ว ถ้าแบบว่า ครับไม่อะไม่ไม่ได้ถาม
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่ว่าละครทุกเรื่องที่เขาเล่นมันก็มีทั้งกระแสคู่จิ้นทุกคู่ที่เขา

แต่ว่าต้องแข่งกับหนุ่มๆหลายๆ คนอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ไม่แข่ง

เราไม่แข็งเราเดินสะดวก
เราเราชอบเส้นทางที่มันมันโปร่งดีกว่า

เขาจีบกันเหรอ ไม่ ไม่รู้ มันมีข่าวมา

ตรงๆเลยนะวันนี้ โอ้ย

ผู้จัดอะไรเงี้ยครับ เร็วๆนี้จะมีทริปไปไหนร่วมกันอีกไหมคะกับมุกดา
มีฮะมีฮะเดี๋ยวจะมีไปทำบุญกัน เป็นทริปบุญใช่ไหมคะ เป็นทริปทำบุญใช่ไหมคะ อืม ใช่ครับ

ก็ตอนนี้อยู่ใน การวางแผนนะครับผม

ของโซเวลีครับก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะสรุปกันได้